โอ้ยดีใจกันยกใหญ่เลยนะคะ

เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ใช้
แต่เป็นการให้ใช้ไม่ได้เป็นทางการ

หลายคนก็คึกคักค่ะ
ตื่นเต้นค่ะแต่ตื่นเต้นมากกว่านั้นคือ

ที่ได้ลอดอุโมงตรงนี้

ใช่เอาทุกเม็ดเลย
รถคันไหนเป็นคันแรกที่ขับจากอุดร

และรถคันไหนเป็นคันแรกที่ขับจาก

คันนี้แหละนี่เลยคันดำคันนี้นะคะ

สีดำจากอุดรไปหนองคายครับ
จากน้องคายมาอุดรกันหน่อยค่ะ
จากน้องคายมาอุดร

รถกระบะอีซูซูดีแม็กซีบรอนหมายเลขทะเบียน

ส่องป้ายทะเบียนนะคะ

ส่วนจากน้องคายไปอุดรเนี่ย

จะมีจังหวะแซงกันตนก่อนลอดอุโมง
นิดนึงก็ได้ไงนี่ไงที่คุณอรัชพรออกไปอาจจะมีเส้นยาแดงผ่าแปด

นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะที่เปิด
ให้ใช้งานอย่างไม่เป็นทางการ
ถือเลิกงามพอเลิกงามยามได้เลิกงามยามได้เวลานะคะ
นี่รถก็ออกตัวเลยค่ะเก้าโมงเก้านาที
ปล่อยรถชุดแรกมุ่งหน้าไปยังหนองคายนะคะ
ประชาชนก็มาใช้บริการกันอย่างคึกคักนะคะ
ทีนี้ในอุโมงยังไม่มีเลขไม่ต้องเข้าไปหา

เราไปพูดคุยกับนายสุเทพบุญตะโก
เป็นวิศวกรควบคุมงานก่อสร้าง
ก็บอกว่าเตือนประชาชนนะคะว่าอย่าใช้ความเร็วให้มากนัก
อย่าใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็ควรระมัดระวังด้วย
รถเล็กอย่างรถจักรยานยนต์รถจักรยานรถสามล้อ
ไม่อนุญาตให้ใช้เส้นทางลอดใต้อุโมงนี้เด็ดขาด
เตือนด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่อนุญาตให้จอดรถด้วย
ไม่อนุญาตให้จอดรถเพื่อถ่ายภาพฝาผนัง
เพราะจะเกิดอันตรายได้
และที่สำคัญคุณผู้ชมผนังของอุโมงทางลอดตรงนี้
เขาตกแต่งด้วยผ้าลายผ้าลายหมี่ขิดโบราณ
เป็นลายลายขันหมากเบง
ซึ่งก่อนจะเปิดใช้งานจริงก็มีประชาชนไปแห่ถ่ายรูปกัน

ผมดูทะเบียนรถเบนท์อยู่เพราะว่ารู้สึกว่ารถเน้นจะขับนำหน้ารถกระบะไป
ทะเบียนเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรสักอย่างจำไม่ได้
รู้สึกจะเป็นตองเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ทำไมนักข่าวของเราคุณสรีรักษ์
บอกว่าเป็นรถกระบะฮะ
คือจังหวะที่โผล่ขึ้นจากอุโมง

คืออุโมงนี้มันมีดราม่ามาก่อน

มีวัยรุ่นไปเบิร์นยางไปโก๊งเหล้าในอุโมง
ไปแบบเล่นกันเละเทะไปหมดเลอะเทอะไปหมดเลยมีการไปคงไปเขียนอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไวเหลือเกิน ค่ะ